ยังอยู่ในเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับโควิดสิบเก้าต้องยอมรับว่าจุดกำเนิดมันคือแพร่กุ้งใช่ไหม

ตลาดกลางกุ้งทำให้หลายคนไม่กล้ากินกุ้ง
คุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งไหมที่ไม่กล้ากินกุ้ง
แต่มันก็มีหลากหลายเมนูที่เขาเอาไปกุ้งเป็นส่วนประกอบของเขา
อย่างเช่นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันก็ต้องมีกุ้ง
แม้คุณหมอออกมาบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าปรุงสุกให้มันร้อนมันก็กินได้
แต่เพื่อเป็นการเรียกความเชื่อมั่นจากลูกค้าคุณผู้ชม
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าเขาต้องเคลียร์ถีบหน่อย
เขาต้องคัดกรองกุ้งทุกตัวด้วยการเอาประหลอดวัดอุณหภูมิว่ามันไม่เป็นไข้
มากกุ้งต้องปรี๊ดอะคุณ

กุ้งมันปรี๊ดมันอุณหภูมิมันเย็นอยู่แล้วมั้ง
อ้าวก็เดี๋ยวลูกค้าไม่กล้ากินไงก็ถ่ายให้ดูว่านี่คัดกรองแล้วนะไอ้ตัวนี้ไม่เป็นไข้นะเอากินได้

เขาบอกให้กุ้งล้างเจลแอลกอฮอลแล้วด้วย

กินเขาทำเป็นเกี้ยวกุ้งเกี้ยวกุ้งนี่
นุ่มเด้งนะให้ลูกค้าเสิร์ฟให้เขากิน

ต้มยำ น่ากินมาก ต้มยำเกี้ยวกุ้ง

หมูสับโรยถั่ว

เพราะว่าร้านนี้เขาผ่านการคัดกรองกุ้งแล้วใช่ไหม ใช่

ร้านก๋วยเตี๋ต้มยำโบราณแล้วที่สำคัญยี่สิบบาทเท่านั้น

บาทอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
มันก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีผู้ติดโควิดใช่ไหมล่ะ

แต่ร้านเขาไม่ได้ติดไงเขาก็เลยพยายามที่จะพลิกวิกฤต
สร้างโอกาสสร้างความเชื่อมั่นกลับมานะฮะ
ให้คนกล้ากินก๋วยเตี๋ยวที่มันมีกุ้งมีอาหารทะเล
เขาบอกว่ากุ้งของร้านเราปลอดภัยทุกตัวไม่เชื่อมาลองได้เขาว่าอย่างนั้น
จากนี้ฮะทางเจ้าของร้านลงทุนไลฟ์ขณะที่ขับรถไปซื้อกุ้ง
เขาไปซื้อกุ้งมาจากแพร่กุ้งในอำเภอกำแพงแสน
แล้วก็มีมาตรการคัดกรองโควิดอย่างมีมาตรฐาน
เพื่อให้ลูกค้าทุกคนสบายใจตั้งแต่ ต้นทางที่มาเลย ค่ะ
บ่อกุ้งเลยเอาล้างมือก่อนนะแบบนี้เอาไปดูคลิปหน่อย
แล้วก็ความคัดกรอง
รวยๆเฮงๆขอบคุณค่ะ
คุณพี่ หนูใส่ใจลูกค้าทุกคนนะคะ

มาตรฐานสุดๆ นอน
น่ารักอะเห็นไหม
เออ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เจ้าของร้านเขาต้องทำแหละ

กลายเป็นว่ามารีวิวสินค้าร้านอาหารตัวเองเลยนะ

เห็นไหมเราเองก็อยากไปทานเลย

วิกฤตเป็นโอกาสสำหรับเครสคุณ